อย่างคนบันเทิงก็บอกว่าใกล้ชีวิตฉันเหลือเกิน
คนบันเทิงนี่รายวันเลยครับคุณผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
ไปดูเคสของดารานักร้องที่ร่วมกันบันทึกรายการ
แล้วก็มีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปสี่คนแล้ว
คือคุณบอลเชิญยิ้มคุณแจ๊ดชวนชื่น
แล้วก็มีนครชวนชื่นด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยยังต้อง รอลุ้นอย่างใจจด
เจาะอีกสี่สาวก็คือที่ไปร่วมรายการวันนั้นนะครับ
ก็เป็นโอ้โหดังซะด้วยนะฮะ
ผลจะออกวันนี้ครับเช่นเดียวกับนักแสดงตลก
นี่คนนี้คนนี้นะฮะที่ผลรอบแรกออกมาเป็นลบครับ
แต่ล่าสุดไปขอตรวจซ้ำแล้วตอนนี้ยังรอผลอยู่ครับ
ไปดูคุณหยาดทิพย์ราชปานกันหน่อยนะ
เธอพิเศษหน่อยเพราะว่าเธอตั้งคันอยู่ด้วยสี่เดือนนะคะ
ขออภัย อายุคันเนี่ยน่าจะสิบหกสัปดาห์สี่เดือนใช่ไหมคะ
ใช่นะคะคือสิ่งที่บอกว่าน่ากังวลเนี่ย
คือยาที่เธอรับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
บอกว่าอาการวันนี้ถอดน้ำเกลือแล้วค่ะ
ไข้ลดลงอาการอื่นที่เป็นอยู่มีแต่ก็ดีขึ้น
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงมากที่ส่งกำลังใจ
รับสายไม่ไหวเจ็บคอและไอเยอะมาก
มีคนถามเยอะโดยเฉพาะคุณแม่ตั้งคัน
หยาดก็อยากปรึกษาหมอที่ฝากคันดีที่สุดนะคะ
คือเขาบอกว่าอยากให้ปรึกษาหมอที่คุณแม่ฝากคันดีที่สุด
คือตัวคุณหยาดเองเธอบอกว่าเธอก็ตอบอะไรไม่ได้
ยังไม่มีการสรุปร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างมันมาเร็วมาก
อาการของคุณหยาดก็เพิ่งจะจริงจัง
แล้วก็เข้ารับการรักษาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ
การรักษาตัวตอนนี้คือทานยาตามอาการ
ทานได้บางตัวที่ไม่กระทบกับน้องในคัน

เพราะรังสีต่างมันจะไปกระทบเด็กในคันนะคะ
แต่จากโรคประจำตัวก็ต้องมีการฉีดยาเพิ่มที่หน้าท้องวันละหนึ่งเข็ม
แต่อาการทั้งหมดตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะ
ของคุณหยาดทิพย์ทำได้มากสุดคือทานยาไทลินอน
ถูกต้องรักษาตามอาการ

ข้อมูลต่างที่น่าเชื่อแล้วเชื่อได้ว่าตามข้อสันนิษฐานนะว่า
ถ้าสมมุติเราไปเจอผู้ติดเชื้อแล้วเราไปตรวจเลย

มันไม่เจอมันต้องรอการฟักตัวดาราหลายคน
คนที่ติดหลายคนรอบนี้ตรวจรอบสองถึงจะเจอ
แล้วถ้าถามหมอว่าแล้วต้องรอกี่วันครับ

ถูกต้องเพราะเราไม่รู้เรารับเชื้อมาเมื่อไหร่
บางคนตอนนี้บอกอุ๊ยวันนี้ฉันไปเจอคนสุ่มเสี่ยงมา

ฉันปลอดภัยจากโควิดมันไม่ใช่อย่างนั้น
ถ้าคุณไปเจอคุณต้องกักตัวก่อนสิบสี่วัน
แล้วสิบสี่วันนี้ค่อยทยอยไปตรวจคุณผู้ชม
แล้วเชื้อมันอาจจะไปเจอในการตรวจครั้งที่สอง

แล้วก็บอกว่าเนี่ยตอนแรกไปตรวจไม่เจอ

แล้วก็วันที่แปดเมษายนไปตรวจหาเชื้อ

แต่หลังจากไปอัดเทปบันทึกรายการมาเนี่ย

ปวดหัวมีไข้สูงเป็นหวัด

นี่ฮะหลายท่านไปตรวจมารอบนี้

รอบแรกก็ไม่เป็นนะแต่พอไปตรวจรอบสอง

ถ้าคิดว่าตัวเองเสี่ยงไปตรวจรอบแรกมาแล้ว
อย่าเพิ่งชะล่าใจกักตัวก่อน

เราจะมีไข้ไหมเราจะตัวลุมไหม

แล้วก็ลองไปตรวจซ้ำดูภายในสิบสี่วัน

แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะเวลาคนไปตรวจเชื้อเนี่ย

ล่าสุดบอกว่าผลการตรวจเนี่ย

ระหว่างที่รอผลไม่ใช่ว่าคุณเอาตัวเองเนี่ย

คุณต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ
ไม่ใช่ว่ารอผลแล้วคุณก็ไปเที่ยว

คุณเนี่ยรับเชื้อมาหรือยัง

รอผลแต่คนที่ติดเชื้อแล้ว

ให้พยายามติดต่อเพราะว่าเมื่อวานนี้

คุณจะมาทำแบบในอังกฤษไม่ได้นะ

แล้วก็รักษาตามอาการแล้วเดี๋ยวมันก็หายเอง
ในไทยไม่อนุญาตให้ทำแบบนั้น

ไอ้เชื้อที่มันจะไปทำลายปอดเนี่ย

เพราะว่าถ้าสมมุติว่าดูแล้วก็ทำ

ไปดูกันที่ยอดภาพรวมหน่อย

ผู้ติดเชื้อคือเมื่อวานนี้นะคะ
ถ้าเกิดภาษาหุ้นเนี่ย ทำนิวไฮสูงสุดเป็นประวัติการเลย
สำหรับประเทศไทยผู้ติดเชื้อ เก้าร้อยหกสิบห้า รายด้วยกัน